ดิฉันพาไปดูอีกคนที่ต้องบอกว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะเปลี่ยนแบบสวยได้ขนาดนี้
คือแต่เดิมเนี่ยเขาสวยอยู่แล้วนักร้องลูกทุ่งขวัญใจผู้ใช้แรงงาน
พี่ตายอรไทยค่ะถูกเนรมิตให้ใหม่ปุ๊บหลายคนเห็นลุคนี้แล้วบอกว่า
มอบมงรัวๆค่ะ หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ
อันนี้เป็นคลิปจากเฟซบุ๊คของน้องฉัดค่ะ makeup artist ชื่อดังนะคะ
ที่ทำการไลฟ์สดแต่งหน้าให้กับนักร้องลูกทุ่งสาวขวัญใจผู้ใช้แรงงาน
คุณตายอรไทยนั่นเองค่ะก็เลือกใช้โทนสีน้ำตาลนะคะ
งานตายอรไทยค่ะหน้าเขาสวยอยู่แล้วพอบวกกับทรงผมกล้าวมวยสูงปุ๊บโอ้โหคุณค่ะ
พอดิบพอดีเลยมงกุฎลงให้บนหัวได้เลยทีเดียวนะฮะ
โครงหน้าอินเตอร์มากนะคะ ใช่ จากสวยชิคชิว
ตามแบบฉบับนักร้องสาวก็เปลี่ยนมาเป็นลุคแบบสาวสวยสง่าออร่าจับนะฮะ
เรียกได้ว่าอีกนิดเดียวเนี่ยถ้าแขวนสายสะพายขึ้นเวทีประกวดขึ้นได้นะคุณ
ก็คือฮากันทั้งโลกโซเชียลเพราะหลายคนบอกว่ามันเหมือนกัน
อันนี้รูปซ้ายรูปขวานี่คนละคนนะคะซ้ายเนี่ยพี่ตายอรไทยด้านขวาเนี่ยน้องน้ำตาล
หลายคนบอกว่าสวยเหมือนกับฝาแฝดกันเลยนะฮะมาแบบเดียวกันเลย
แล้วช่วงนี้สาวไทยผิวสีแทนกำลังเป็นที่นิยมด้วย
กำลังกลับมาแล้วแล้วก็พี่ตายอรไทยเนี่ยเปลี่ยนลุคแบบนี้
แฟนโอ้โหชอบกันค่ะ ใช่นะคะเธอเองเนี่ยก็บอกเลยเป็นขวัญใจคนใช้แรงงานนะ
เขาขวัญใจลูกคุดทุ่งก็เพลงเธอเป็นคนให้กำลังใจไง
ใช่เป็นเพลงที่ให้กำลังใจฟังแล้วรู้สึกมีแรงฮึดสู้ต่อไปนั่นเองนะคะ ใช่ค่ะ